คุณผู้ชมคะมาต่อกันที่นักแสดงรุ่นใหญ่ค่ะพี่โดโดยุทธพิชัย
ตอนนี้เจอพริกคนใกล้ตัวซะแล้วนะคะ
คือต้องบอกว่าเขาถูกหลอกให้เอาเงินไปลงทุนซื้อคอนโดเพื่อเกรงกำไร
แต่เหตุการณ์ไม่เป็นอย่างที่คิดค่ะ
ทำให้สูญเงินไปกว่าแปดแสนบาทคือเกือบล้านนะคุณ
เจ้าตัวบอกว่าตอนนี้นะคะกำลังให้เจ้าหน้าที่ดำเนินคดีอยู่ค่ะ
เราเพิ่งมารู้ว่าเราไม่ได้โดนคนเดียว
มีเหยื่ออีกหลายคนที่โดนเหมือนเรา
ไอ้สามแสนยังเหลือค้างอีกห้า
ตอนนี้ก็กำลังดำเนินทุกวิถีทาง

เรื่องอันนี้เศรษฐกิจมันไม่ดีคนที่มีเงินก็จะเป็นเหยื่อของคนที่เป็นวิชาชีพนี้
ส่วนนักแสดงตลกรุ่นใหญ่ค่ะคุณจตุรงมกจกเองก็เจอดราม่าเรื่องวิ่งการกุศลนะคะ
หลังจากที่มีหลายหน่วยงานติดต่อมาให้เจ้าตัวไปร่วมทำกิจกรรม
แต่ตลกรุ่นใหญ่กลับปฏิเสธ
โดยลุงลงนะคะเผยกับบันเทิงไทยรัฐว่าจริงแล้วเนี่ยลุงเป็นคนชอบวิ่งเพื่อช่วยเหลือสังคม

ก่อนจะปิดท้ายถึงสภาวะหัวใจของลูกสาวน้องใบเฟิร์นพัศกร
ว่าตอนนี้เนี่ยแข็งแรงแฮปปี้สุดจ้า
ไม่ใช่ว่าไม่อยากไปไม่ใช่ว่าเราก็ติดงานงานก็เยอะแล้ว
เขาก็จะติดต่อมาเพราะเขาคิดว่าลุงลงเป็นสายวิ่ง
แต่จริงเขาเป็นสายวิ่งนั่นแหละแต่คนละสาย
เราวิ่งสายแบบเกิดเหตุการณ์อะไรอยากจะช่วยโรงพยาบาลสักโรงพยาบาลหนึ่ง

ที่ติดต่อมาแล้วลุงปฏิเสธไปก็อย่าว่าลุงแล้วกัน

งานเขาก็ปกติแล้วก็ชีวิตเขาก็

หนุ่มๆคนไหนจะเข้ามาจีบน้องใบเฟิร์นแล้วแล้วก็อาจจะต้องว่าเช็คโปรไฟล์ตัวเองสักนิดนึงหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้นะคะอย่าเพิ่งดราม่ากันไปคุณพ่อแซว